ไปดูพยาวบ้างดีกว่าชาวบ้านเขาไปพบเห็ดเข็มแดง
สวยมากคุณผู้ชมเห็นสวยแบบนี้นะ
ต่อให้ไม่มีพิษแต่ก็ทานไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวนะเห็ดเข็มแดง

อ่าเปลี่ยนบ้างสิ เปลี่ยนมาดูเห็ดเข็มแดง นั่นไง
สวยสะพรั่งขึ้นมาตามพื้นดินแบบนี้
คู่ศรีเมืองพยาวก็ทำหน้าที่ถ่ายภาพมาให้เราดูกัน
จุดนี้คือบ้านป่าไม้ตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ
นักข่าวสองคนนี้เขาบอกนี่

โผล่ขึ้นมาจากดินเป็นแท่งผุดขึ้นมาแบบนี้
แล้วเป็นสีแดงอมชมพูสวยงามเหมือนกันนะ
บริเวณนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
น่าจะเป็นเห็ดแปลกที่หายากเหมือนกัน
และสำหรับเห็ดแปลกที่พบแห่งนี้นะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยพยายามไปสืบหาข้อมูล
ก็พบว่าเห็ดนี้นะมันเข้าข่ายจะเป็นเห็ดตระกูลปาการัง
หรือที่เรียกว่าคลาวาเรียโรเซีย
เออชื่อแบบวิทยาศาสตร์นิดนึง

เป็นเห็ดหนึ่งในสิบเห็ดที่หายากและ

และส่วนใหญ่เห็ดแบบนี้จะพบในป่าบนเขาสูง
แล้วก็จะเกิดขึ้นเป็นกลุ่มค่ะ
จุดเด่นของมันก็คือจะมีรูปร่างหรือลักษณะเป็นแท่ง
คุณลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดไม่ใช่พื้นที่ดิน
เป็นพื้นที่ท้องทะเลเหมือนปากการังจริง
แต่ท่านในทางตลอดข่าวของเรา
จ้าเนี่ยเหมือนก้านทูบนะ
เหมือนเหมือนกันเนาะเหมือนที่กระถางทูบ

โอ๊ยพวกคุณเนี่ย
เราก็ทางตลอดเราดูแต่พวกก้านทงก้านทูบ
อะไรก็ตีเป็นความเชื่อไปหมดเลยใช่ไหม
ถ้าจะให้ดีผมขออนุญาตได้ไหม

คู่หูคู่ซีเมืองพยาวช่วยนับมาด้วย

เห็ดก้านทูบก้านไอ้เนี่ย
ถ้าดิฉันเป็นพี่เขาดิฉันบอกคุณมานับสิ
นับเองเลยคุณชนะถ้าคุณจะนั่งนับ

แต่บอกอย่างนี้นะว่าตอนนี้ไม่ได้มีข้อมูลยืนยันว่ามันทานได้ไหม

อยู่ห่างไว้ก่อนนะคะคุณชนะค่ะ

อยู่ห่างนะสวยตอนนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวเค็ม